ชาวบ้านก็บอกว่ามีนักเสียงโชคเขาไปขอแล้วก็ถูกรางวัลติดต่อกันหลายงวดแล้วล่ะที่นี่
หลังจากได้เลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์เป็นน้ำตาเทียนต่างนะครับ
งวดนี้ก็ไปเหมือนกันโอ้โหถ้าจะชัดขนาดนี้ก็ไม่ต้อง
อะไรอะมันก็หลายตัวเหมือนกัน
นี่ฮะคุณผู้ชมดูเอาละกันนะฮะแล้วแต่จินตนาการชัดขนาดนี้แล้วนะครับ
แล้วก็มีการจุดทูปเสียงทายเพื่อขอเลขเด็ดกันด้วย
นะฮะอันนี้อ่าอันนี้ทูบครับคุณผู้ชมอันนี้โอ้เก้าแปดแล้วก็อ่าเก้าแปดแปดนะฮะรูปหล่อไอ้ไข่นี้นะครับ
ทางวัดก็นำมาจากวัดเจดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ใครได้โชคลาภสมปรารถนาก็ต้องเอา
รูปปั้นไก่ชนชุดทหารขนมเปี๊ยะหนังสติ๊กแล้วก็จุดประทัดเป็นการแก้บนกันต่อไปนะครับ ค่ะ
ไปต่อกันที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีผมพาไปที่วัดสร้างใหม่
ชาวบ้านเข้าไปร่วมพิธีเททองนะฮะเป็นการหล่อพระพุทธรูปปางห้ามญาติ
แล้วก็ทอดพระป่าสามัคคีรวมทั้งพิธีพุทธาพิเศษไอ้ไข่คีเต่านะฮะแล้วก็สวดพันยักษ์
สวดสะดอกเคราะห์แก้ปีชงนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวแล้วก็ตัวเอง
ชาวบ้านไปเดินลอดใต้ท้องรูปปั้นเต่านะฮะไอ้ไข่ขี่เต่านะฮะมีความกว้างห้าเมตรยาวหกเมตร
นี่อันนี้อันนี้นะครับเดินรอบกันไปคือสูงประมาณสักหนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรครับ
เชื่อว่าทำแบบนี้แล้วจะเป็นการสะดอกเคราะห์นะพลาดไม่ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างทำเสร็จปุ๊บ
ขอดูกันหน่อยซิเลขเด็ดจากปลายประทัดที่มีการจุดในพิธีเพื่อเป็นการเอาเลิกเอาชัยนะ
นำไปเสี่ยงโชคในวันที่หนึ่งนี่อะไรสองสองกับห้าศูนย์เจ็ดนะครับนี่เอามาฝากกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเราไปต่อกันที่บรรยากาศของวัดเถนพลายฮะที่ศรีประจันทร์สุพรรณบุรี ครับ
ที่นี่เขาบอกว่าที่อื่นไม่มีเพราะอะไรนะครับมีพิธีบวงสวงรูปปั้นท้าเวชสุวรรณนะครับ
อยู่ด้านหน้าพระเจดีเก่าแก่อายุกว่าสี่ร้อยปี
ที่บอกว่าที่อื่นไม่มีเพราะว่าวัดนี้มีรูปปั้นท้าเวสวันสององค์ครับ
ชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าท้าเวสวรรณคู่
ประกอบด้วยปางยืนถือกระบองหรือชาวบ้านเรียกว่าเท้าโชคดี
อีกองค์นึงเนี่ยเป็นปางถือกระดานชนวนคุณผู้ชม
ชาวบ้านเรียกว่าเท้าปลดหนี้ถือเป็นแห่งเดียวของประเทศไทยนะครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านที่ไปไหว้ขอพรนะครับต่างก็นำกระเป๋าเงินเนี่ย
ทำยังไงรู้ไหม เขาเอาไปลอดขารูปปั้นปุ้ย ทำไงคะ
อ๋อเหรอ จะได้โชคใช่ไหมคะ ปุ้ยลองไปดิ
เงินจะเต็มเป๋า เงินจะเต็มกระเป๋า งั้นไปเลย
ขณะที่นักเสี่ยงโชคก็ให้ความสนใจเลขปลายประทัดที่จุดบวงสวงในพิธีนะครับ
รวมถึงเลขทูปเสียงทายคุณผู้ชมต้องดูเอาเองนะ
อย่าดูอย่าฟังผมเพลินนะต้องเอาตาดูด้วยนะ
เก้าสอง อ่าเนี่ยครับเพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคกันต่อไป
ส่วนที่วัดจิกสูงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
มีนักเสี่ยงโชคไปไหว้ขอโชคลาภท้าเวสุวรรณที่หน้าพระอุโบสถเหมือนกัน
ร้อยขวดดอกกุหลาบสีแดงห้าสิบดอกไปแก้บน
แก้บนเพราะอะไรอะโอ้โหโดนไปสิ
โดนได้โดนดีไปถูกรางวัลไปเมื่องวดที่ผ่านมาเธอเล่าบอกว่าเอาเลข
จากขันน้ำมนต์ไปเสี่ยงดวงก็โอ้โหได้โชคลาภมาสมใจส่วนงวดนี้นะเดี๋ยวจะเอาเลขจากขันน้ำมนต์ไปเสี่ยงโชคอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ชมอยากรู้เป็นเลขอะไรดูนะดูดูดูดูนะฮะมีแต่ว่า
เขามีคนใจดีนะคือถ่ายเอาไว้ให้นี่ถ่ายไว้ให้โอ้โหก๊อฟยื่นหัวจะชนหน้าจออยู่แล้วเออมาแขวนเอา
หรือจะไปดูตามแผงลอตเตอรี่ก็ได้เขาเขียนไว้ให้เหมือนกัน

เพ่งกันดีครับก็จะเห็นเขาบอกเป็นเลขงวดนี้แหละนะ

จากรูปปั้นกุมารถังทอง

แล้วก็ขอเลขเด็ดเสี่ยงเซียมซีด้วย
คือใครถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็ลองทำดูนะครับ